อันนี้ที่ฉะเชิงเซามีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
หลายคนบอกงงมากมาชนทำไมคือมีรถกระบะคันนึงค่ะ
ขับมาจอดที่หน้าร้านอาหารจอดได้แป๊บเดียวถอยหลังมาชน
รถที่จอดอยู่ด้านหลังแบบเต็มเต็มเลย คือคนเห็นแล้วงงมากว่าถอยมาชนทำไม
ชนเสร็จแล้วไปเลยนะคะ ชนเสร็จแล้วไปเลยด้วย นี่กระบะสีขาวค่ะ อ้าว
ถอยแล้วถอยแล้ว เอาเอาเอาเอามีรถอยู่ข้างหลังนั้นน่ะ อุ้ย
ชนไปเต็มเต็มแบบนี้ แล้วก็ขับหลบหนีไปเลย
งงไหมล่ะคะว่าไปชนเขาทำไม ไปละ ชนเสร็จไม่ลงมาดูไม่อะไร
นั่นสิครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นดึกแล้วนะคะประมาณตีสองครึ่งอะค่ะ
สิบเอ็ดมิถุนายนก็คือเมื่อคืนเข้าสู่วันนี้อะเนาะ บริเวณถนนจรัญญานนท์หมู่เจ็ด
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา กระบะคันนี้อีซูซุสีขาว
เห็นทะเบียนชัดเลยนะคะบ่อใบไม้รอเรือหกหกศูนย์ศูนย์
มาจอดหน้าร้านอาหารชื่อร้านเบากระบานอันนี้ชื่อร้านอาหาร
เป็นคนขับขับมาจอดด้านหลังกระบะสีขาว
ห่างประมาณห้าถึงเจ็ดเมตรเธอจอดคุยโทรศัพท์กับเพื่อน
ไม่ถึงห้านาทีอยู่ดีโดนชนแบบนี้
แล้วเธอบอกว่าเธองงมากเลยรถที่มาชนก็ขับหนีออกไป
ซึ่งต้องรู้สิว่าชนเพราะไม่ได้ชนเบาแบบเออหนีไปเลย
คุณพันนิตาบอกว่าเธอมีสติคว้ามือถือมาถ่ายทะเบียนรถ
รถคันที่มาชนเธอไว้ได้ทันแล้วเธอก็งงเอง
งงงอยู่ในรถว่าอะไรทำไม
คือตอนถอยเนี่ยค่ะจริงแล้วเธอก็บีบแร่เตือนนะจะชนแล้วจะ
แล้วคือบีบแตร่เตือนอะ เขาไม่ได้ยินหรือยังไงไม่รู้นะคะชนตึ้งเราไปเลย
ตอนแรกเขา จอดนิ่งอยู่แล้วอยู่ดีเขาก็ถอยหลัง มาชนเลย
บีบแต่ปุ๊บเขาก็ไม่ได้เบรกนะคะเขาก็ดันหนูมาอีก

ไม่ค่ะไม่รู้

คู่กรณีก็คือรถกระบะสีขาวที่ถอยไปชนเขาเนี่ยค่ะ

ไปพบกับรองสารวัตรสอบสวนสพบางปะกงนะคะ

แล้วก็นั่งรออยู่ที่โรงพัก
เรียกประกันมารับผิดชอบคู่กรณี
รถที่ไปชนคนขับเป็นผู้หญิงนะคะ
เธอบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้าน

เพราะเธอขับรถไม่เก่งไม่ค่อยคล่อง
ทำให้เข้าเกียร์ผิดค่ะ
กลายเป็นว่าเข้าเกียร์ถอยหลังเฉยเลย
เพื่อหยุดรถรับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์

ตกใจมากเลยขับออกมาก่อน

ก็เลยกลัวว่าคนที่อยู่ในรถเป็นผู้ชายหรือเปล่า
เขาโกรธหรือเปล่าเขาจะมีอาวุธหรือเปล่า
เลยรีบหนีไปก่อนไปตั้งหลักก่อน

คนที่บ้านเลยแนะนำว่าไปเจอตำรวจเถอะไปโรงพักเถอะ

เธอก็เลยมาเจอตำรวจแล้วก็รอเรียกประกัน
เพื่อที่จะเคลียร์กับรถที่ถูกชนนะคะ
ทีนี้พอมาคุยกันเจอกันก็ปรับความเข้าใจกันได้
ก็คือทั้งสองคันเป็นผู้หญิงทั้งคู่คนขับอะนะ

เขาก็รับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่างนะคะ